สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ำนี้พบกับคุณขวัญเรือนขวัญและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
เช่นเคยนะคะจะเจอกับเราสองคนค่ะมีข่าวบันเทิงมาอัปเดตให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องเลย
อย่าเสียเวลาดีกว่าค่ะเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ
จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมนิทัศกาลค่ะนิทรรศการนี้นะคะมีชื่อว่าเทิดไทยอัครศิลปิน
ร้อยศาสตร์ศิลป์แห่งความพักดีและที่สำคัญค่ะในงานนี้นะ
ยังมีการมอบรางวัลค่ะให้กับเด็กไทยที่มีความสามารถด้วยค่ะ
เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และน้อมลำลึกถึงพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะในฐานะองค์อัครศิลปิน
สำหรับการจัดการแสดงนิทัศกาลพิเศษเทิดไทยอัครศิลปินร้อยศาสตร์ศิลป์แห่งความภักดี
โดยภายในงานมีการประกาศผลอย่างไทยอาร์ติสอวอร์ด สองพัน
หรือรางวัลยุวศิลปินไทยในสาขาต่าง
และยังมีการอ่านบทกวีพร้อมเป่าขลุ่ยของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สาขาวรรณศิลป์
และงานนี้อุ๋ยนนซีที่มาในฐานะกรรมการการตัดสินการประกวดสาขาหนังสั้น
ว่าปลื้มใจที่เห็นเยาวชนไทยหันมาสนใจด้านศิลปะตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมจะสารต่อพระราชปนิธานของพระองค์เพื่ออนุรักษ์ผลงานของตัวเองและศิลปะด้านต่างๆต่อไป
ก่อนจะเชิญชวนให้ผู้ที่รักและชื่นชอบศิลปะมาร่วมชม นิทรรศการพิเศษ เทิดไทยอัครศิลปิน ร้อยศาสตร์ศิลป์แห่งความภักดี
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ห้องนิทรรศการ หนึ่งถึงสี่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ หอศิลป์ถนนเจ้าฟ้าค่ะ
ในฐานะที่เป็นกรรมการของภาพยนตร์แต่ว่าอย่างสาขาอื่นๆเราก็อยากจะดูว่าเขาพัฒนาอย่างไรบ้างในแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมานะฮะก็
ก็เห็นการพัฒนาที่ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนนะฮะของของนักศึกษารุ่นใหม่ๆแล้วก็เป็นเป็นเหมือนกับความหวังเป็นเหมือนพลังให้กับให้กับ คนรุ่นเก่าคลื่นลูกเก่าอย่างผม
ว่ารู้สึกว่าคลื่นลูกใหม่ข้างหน้าเขาก็จะมีอนาคตที่ดีต่อไปอยากเชิญชวนให้มันมาชมกันนะฮะว่าว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามีพัฒนาการอย่างไรและเขามาถึงจุดไหนกันแล้ว
ถ้ามาดูนิทรรศการนี้จะเห็นเลยครับว่า ว่าน้องๆเขามีพัฒนาการจริงๆน้องๆเขามีความสามารถมากจริงๆนะผมก็หายห่วงไปได้ระดับหนึ่งครับ
บอกเลยว่างานนี้ครบเครื่องเรื่องศิลปะจริงๆนะคะทั้งประติมากรรมภาพวาดภาพเขียนค่ะใคร ที่สนใจเรื่องราวของศิลปะก็ไปเปิดโลกกันได้นะคะ น่าสนใจจริงๆค่ะ ค่ะอืม ใช่ แล้วค่ะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวี